คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เป็นคนที่หลอนยาคิดว่าจะมีคนมาฆ่า
ยิงปืนสามนัดมีการทำลายข้าวของแล้วก็จุดไฟเผาบ้านด้วย

มียาบ้าอยู่บ้านเลย ล็อกเลยล็อก

ป๋ามีละ ตั้งลงเนี่ย เนี่ยคนนี้ล็อกแล้ว ล็อกล็อกนั่งลง โอ้ นั่งลง

นะพ่อ
เขาล็อก
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน

ครับ แขน
นี่ฮะเขาก็ร้องให้พ่อช่วยนะ
แล้วก็ถามตำรวจว่าทำไมทำกับผมแบบนี้ทำไมทำกับผมแบบนี้
แต่ตำรวจก็จับกลุ่มด้วยความใจเย็นนะนะ ใช่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายธนาวิทย์หรือว่านายต้นจินโสดนะคะ
อายุสามสิบสี่ปีสิ่งที่เขาถูกตำรวจจับ
เพราะว่าเขาก่อเหตุอะไรบ้างยิงปืนสามนัดแล้วก็เผาบ้านตัวเองด้วย
ที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องหลอนอย่างเดียวคุณผู้ชม
เขาเสพยาบ้าจนหลอนคิดว่ามีคนจะมาฆ่าเขา
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับตอนแรกนะตัวในต้นเนี่ยนะ
เขาก็ขัดขืนการจับกลุ่มตำรวจก็ต้องล็อกตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แล้วสิ่งที่เขาตะโกนเอาจริงคือฟังก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไห
แต่ก็มีตะโกนนะตำรวจรังแก่ประชาชน
แล้วก็พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้พอไปดูกระเป๋ากระเป๋าที่ในต้นเขาสะพายอยู่เนี่ย
เจออะไรรู้ไหม เจอปืนค่ะ เจออะไรฮะ

ตำรวจก็ถามต้นนี่ของใคร
ต้นก็บอกว่าของผมเองครับไหนใบอนุญาต
ไม่มีคุณผู้ชมแล้วเรื่องไฟไหม้
ในต้นเขาบอกว่าผมสูบบุหรี่
แล้วบุหรี่ตกใส่โซฟาเนี่ยบอกตำรวจแบบนี้

แล้วก็บอกว่ามีคนจะทำร้ายมีคนจะมาฆ่าเขา

ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะ

อันนี้ไฟไหม้โซฟาไปสองชุด
กระจกหน้าต่างเสียหายแตก

คือคราบเขม่าวดำเต็มไปหมดเลย

เสียหายสิคะแอร์ใหม่ประตูห้องน้ำไหม้

เอาสายที่เป็นสายทองแดง

ตรงราวบันไดบ้าน เหมือนกับแบบให้ไฟมันติดอะครับ
แล้วก็ลุกไปตามสายแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยพ่อของในต้นเนี่ยนะคะคือนายสุทัศน์จินโสต
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมอยู่กับต้นลูกชายผมสองคน
ก่อนเกิดเหตุตัวผมนอนผมสะดุ้งตกใจเลยคุณตำรวจ
แสงไฟมันพลึบขึ้นมาควันก็เข้ามาในห้องผม

แต่ต้องปีนมาเพื่อหนีตายแบบนี้ค่ะมาทางบ้านญาติที่อยู่ติดกันเนี่ย
แล้วพ่อก็บอกว่าลูกผมเสพยาจนประสาทหลอน
วันก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะเมื่อวานนี้
ลูกผมก็ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงหลายนัดเลย
แล้วเนี่ยมาต่อด้วยเหตุการณ์ประสาทหลอนจุดไฟเผาบ้านตัวเองแบบนี้

พนักงานสอบสวนสพเมืองแพร่แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็มาดูมาตรวจสอบบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง
บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวพ่อเนี่ยบอกกับทีมข่าวบอกว่า

ยังไงก็ตามลูกชายในต้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้รับโทษ
เพราะว่าใจจริงของพ่อเลยหัวอกพ่อเลยนะ
อยากให้ลูกเลิกยาเสพติดให้ได้
ไปรักสงรักษาไปบำบัดให้หาย
ไม่งั้นทุกคนก็หวาดภาวะพ่อเองก็หวาดภาวะ
ไม่รู้วันดีคืนดีเนี่ยจะอารวาสจะคลุ้มคลั่งจะประสาทหลอนอีกหรือเปล่า
ฟังพ่อนะคะ
บ้านแล้ว ไหวอะ ไอ้คน ใกล้ชิดกับคนรอบข้างอย่าตายก็นะ เอาจนหายอะ ต้องจนหายเนาะ เขาบ้านเขากับอยู่ยังวัดระแวงนี่มั้ง ใช่ อะบอกไหวแล้วพ่อบอกแบบนี้
ไม่ไหวแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าจริงในต้นคนนี้นะ
ถ้าเกิดว่าตัดเรื่องยาเสพติดไป
แล้วอาการแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถูกไหม

ปกติในต้นเขาก็เป็นคนพูดจาดี
เขาเป็นช่างซ่อมซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า

เวลาชาวบ้านเขาต้องการให้มาช่วยเหลือ

อยู่ดีเนี่ยพอเสพยามาจะมาคลุ้มคลั่งหลอน

ทีนี้ค่ะตำรวจก็ดำเนินคดี
อันนี้ต้องดำเนินคดีข้อหาหนึ่งก่อน
ที่ผิดแน่เลยคือมีอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย

ส่วนเรื่องข้อหาวางเพลิงเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ

ตำรวจจะแจ้งข้อหาวางเพลิงเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ